คุณผู้ชมสำหรับสมาชิกทีมหมูป่าทั้งสิบสามคน
ตอนนี้ต้องบอกว่าคือหลายคน
จากคนไทยเองต่างชาติก็ให้ความสนใจ

สนใจถึงขนาดว่าจะทำเป็นหนังเลยเนี่ยนะคะ
หนึ่งในสมาชิกทีมหมูป่าตอนนี้ฮอตเหลือเกิน

ตั้งแต่น้องไปติดถ้ำก็คือปลายเดือนที่ผ่านมา

อันนี้ที่ขึ้นมาไม่รู้อันไหนจริงอันไหนปลอมนะฮะ

หรือว่าน้องดวงเพชรพรมเทพเนี่ยนะคะ
มีความเคลื่อนไหวคือ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา

น้องเนี่ยได้มีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่นะฮะ

ตัวปลอมถอยไปตัวจริงมาแล้ว
ติดแท็กด้วยนะติดแท็กถึงคุณแม่ของตัวน้องด้วย
แล้วก็ยังโพสต์ข้อความระบุว่า
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง
เพื่อนฝูงทั้งชาวเน็ตจำนวนมาก
ที่ชื่นชอบชื่นชมในตัวน้องดอมเนี่ย
ก็พากันเข้าไปค่ะไปแอดเฟรนด์
หนึ่งในนั้นก็ดิฉันด้วย น้องยังไม่รับค่ะ

คือไปแอดเฟรนด์แล้วก็ให้กำลังใจน้องเป็นจำนวนมากนะคะ
บอกว่าต้อนรับกลับบ้านนะน้องดอมนะ
หลายคนก็ไปกดโพสต์ไปกดไลค์ไปกดติดตาม
ไม่ยอมรับเป็นเพื่อนก็ไปกดติดตามเอาละกันนะคะ
ล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ไม่สามารถเข้าไปดูได้แล้ว
มีเพียงความเคลื่อนไหวทางเพจ
ดวงเพชรพรมเทพเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาบอกว่า
เพจก็จะโดนปิดแล้วนะครับไว้เจอกันครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วงที่น้องดอมแล้วก็ทีมหมูป่าติดอยู่ในถ้ำเนี่ยนะคะ
ที่มีการปลอมแปลงเป็นชื่อน้องดอมแล้วก็เอารูปของน้องดอมเนี่ย
คือต้องบอกว่าเหมือนจริงมาก
หลายคนก็ไปแอดไปกดติดตามนะคะ
เช่นเดียวกับเพื่อนของน้องอดุลอีกหนึ่งคนน้องอดุลจำได้ไหม
อดุลก็เป็นหนึ่งในทีมสมาชิกหมูป่าติดถ้ำ
โพสต์ข้อความแบบนี้บอกว่าไม่มีสุขไหนเท่าได้เจอเพื่อนรัก
หลังจากที่ไม่เจอกันนานนะพร้อมกับลงรูปคู่กับน้องอดุลด้วย
ชาวเน็ตพอเห็นแบบนี้ก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชมรูปนี้เลย
ไม่มีสุขไหนเท่าได้เจอเพื่อนรัก
ชาวเน็ตก็ไปแสดงความยินดีแล้วก็บอกว่าต้อนรับกลับบ้านเนี่ย
หล่อจริงเลยนะน้องอดุลอดุลสามออน
พูดได้สี่ภาษาเลยนะภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาพม่า
แล้วก็ภาษาอะไรนะภาษาไทยใหญ่ป่ะ
ประมาณนี้ประมาณนี้ ค่ะก็ถือว่าตอนนี้หลายคนได้รับความสนใจนะทั้ง สิบสาม
คนเชื่อว่าเฟสแตกกันไปเฟสระเบิดกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ว่าคนที่เข้าไปแอดก็ต้องระวังนะ
ว่าพอมันเป็นเฟสปลอมเขาอาจจะไปทำอย่างอื่น
อาจจะเป็นสิบแปดมงกุฎก็ได้เนี่ยนะคะ